พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดกันหน่อยดีกว่า

ว่าตอนนี้บรรยากาศการเดินทางเป็นอย่างไร
ท่ามกลางการระบาดของโควิดสิบเก้า
กับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา

ตัวเลขผู้ที่เข้ามาใช้บริการ

ซึ่งคาดว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับ

ใช้รถยนต์ส่วนตัวและอยู่บ้าน

ที่กลับมาระบาดอีกครั้งครับ
สำหรับบรรยากาศการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะครับ
ผู้โดยสารที่มาใช้บริการค่อนข้างที่จะบางตากว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับทั้งในสถานีชาญชารารวมถึงการจราจรบริเวณด้านหน้าสถานีขนส่งบนถนนกำแพงเพชรสองนะครับ
ก็มีรถสัญจรไปมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับคาดว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับ
เปลี่ยนการเดินทางมาใช้รถยนต์ส่วนตัวและอยู่บ้านเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนนะครับที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนา
ทยอยเข้ามาใช้บริการสถานีขนส่งหมอชิดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยทางสถานีขนส่งก็ได้วางมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยการตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ
และแจกเจลแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนทุกคนที่เข้ามาใช้บริการนะครับ
พร้อมกับเน้นย้ำว่าให้ผู้ใช้บริการทุกคนนะครับต้องสวมหน้ากากอนามัย
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานีชันชาราหรือแม้แต่บนรถนะครับ
ทางนี้นะครับทีมข่าวได้พูดคุยกับนายวัชระประเสริฐนะครับ
ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเจ้าตัวบอกว่า
ทุกปีที่ผ่านมาหากเป็นช่วงเทศกาลไม่ว่าจะสงกรานหรือสิ้นปีนะครับ
ตนเองก็จะเลือกใช้บริการสถานีขนส่งหมอชิดทุกครั้งนะครับ
เพราะด้วยราคาที่ไม่แพงมากเมื่อเทียบกับรถยนต์ส่วนตัว
แต่พอมาปีนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนเลยว่า
คนมาใช้บริการน้อยลงกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับ
เพราะปกติแล้วหากเป็นช่วงเทศกาล
คนที่เข้ามาใช้บริการสถานีขนส่งหมอชิด

ซึ่งส่วนตัวคิดว่าคนส่วนใหญ่
คงเปลี่ยนไปใช้บริการขนส่งอย่างอื่น

เพราะว่ากลัวการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด๑๙

ซึ่งตนเองนะครับก็กังวลเช่นกัน
แต่ก็ต้องตั้งกาดตัวเองไว้ให้ดี

และปีนี้ตั้งใจที่จะกลับบ้าน
เนื่องจาก ที่บ้านนะครับ
มีพิธีไหว้กระดูกบรรพบุรุษ
ที่จัดขึ้นทุกปีเหมือนที่เคยทำครับ
กลัวเหมือนกันครับแต่เราก็ต้อง

ต้องดูแลตัวเองให้ดี
พยายามรักษาระยะห่าง

ในขณะที่นายมาโนธสายชูโต

รักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่

บรรยากาศการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพัน
ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับผู้โดยสารลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ
เทียบกับเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาคาดว่าประชาชนเปลี่ยนการเดินทางมาใช้รถยนต์ส่วนตัว
และอยู่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จนทำให้ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้ารอบแรกนะครับจนถึงตอนนี้นะครับ
มีประชาชนเข้ามาคืนตัวโดยสารเป็นเงินกว่าห้าล้านบาทด้วยกันครับ
มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะฮะโควิดสิบเก้าตั้งแต่เดือนมีนาคมมาแล้ว นะครับ
ประชาชนที่เคยเดินทางเนี่ยก็ลดหายลงไป ประมาณอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ในช่วงปีใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเอ่อ
ประชาชนจะไม่ค่อยเดินทางเพิ่มมากขึ้นนะครับมีการคืนตัวนะครับ
จากวันที่หนึ่งธันวาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณห้าล้านกว่าบาทแล้วถึงวันนี้ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางสถานีขนส่งหมอชิดก็ได้ขอความร่วมมือ
ให้ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการทุกคนนะครับปฏิบัติตามนโยบายในการเฝ้าระ
วังและการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงคมนาคมอย่างเคร่งครัดนะครับ
และเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางและการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ
ขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าขณะใช้บริการที่สถานีขนส่งและบนรถโดยสารตลอดการเดินทาง
รวมทั้งให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะหรือแพลตฟอร์มไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะและที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ในวันนี้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการสถานีขนส่งจะน้อยลงกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับแต่ทางบริษัทขนส่งก็ได้คาดการไว้ว่าในวันนี้นะครับจะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นถึงหนึ่งแสนคนนะครับแล้วก็ทางบริษัทขนส่งก็ได้เตรียมเที่ยวรถไว้ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน เที่ยวนะครับซึ่งคาดว่าจะเพียงพอกับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้ครับและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้ง
ยุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีขนส่งหมอชิดครับ